ข่าวแรกของค่ำคืนนี้คงต้องติดตามกันต่อกับความสูญเสียของวงการตลก
ที่สูญเสียตลกรุ่นใหญ่มากฝีมือนะคะอย่างคุณเพชรดาราชายังไม่มีวันกลับค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศิลปินตลกอาวุโสเพชรดาราฉาย
หรือเพชรโพทองค่ะที่ได้จากไปอย่างสงบในวันนี้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
ด้วยอาการป่วยโรคมะเร็งลำไส้ในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี
หลังจากที่เขาได้ต่อสู้กับโรคร้ายมาเป็นระยะเวลานานเกือบหนึ่งปี
โดยลูกสาวของอดีตนักแสดงตลกผู้ล่วงลับบีแคทริยา
กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ว่า
เมื่อช่วงเช้าคุณพ่อได้พูดว่าเจ็บเจ็บนะคะ
หลังจากนั้นก็หมดลมหายใจลงอย่างสงบค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะอดีตนักแสดงตลกผู้ล่วงลับได้เข้ารับการรักษาผ่าตัดที่ลำไส้
แต่พอมะเร็งลามลงมาที่ตับค่ะทำให้เชื้อนั้นแพร่กระจายอยู่เต็มช่องท้อง
ซึ่งหากจะมีการผ่าตัดอีกครั้งก็อาจจะได้รับอันตราย
ลูกสาวก็เลยตัดสินใจพาคุณพ่อกลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน
ก่อนจะจากไปอย่างสงบในวันนี้ค่ะ
ซึ่งจะมีการทำพิธีฝังศพตามประเพณีของศาสนาอิสลาม
ตามที่คุณพ่อนับถือนะคะในวันพรุ่งนี้
คือวันที่ สาม ธันวาคมเวลา เก้า นาฬิกาค่ะ
ที่มัศยิตนูรุนอิบาดะอ่อนนุษย์เจ็ดสิบกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
ซึ่งทางสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็ได้กล่าวว่านี่คือความสูญเสียอีกครั้ง
ของวงการศิลปินตลกที่เคยเป็นดาวจรัสแสง
สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
และอยากจะเชิญชวนให้แฟนที่คอยติดตามผลงานของเพชรดาราฉาย
ตลกรุ่นใหญ่มาร่วมไว้อาลัยกันเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วยค่ะ ก็ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญไปไปส่งดวงวิญญาณให้กับเพชรราชาก็ได้เสียไปก็เจ็บป่วยมานานพอสมควร
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณที่นี้ด้วยค่ะ